คุณผู้ชมฮะมาต่อที่ความรุนแรงในครอบครัวนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็ร้องเรียนสื่อเหมือนกัน
ว่าเธอถูกสามีทำร้ายร่างกายภายในบ้าน
จนเธอบอบช้ำช้ำทั้งกายช้ำทั้งใจ
แล้วตอนนี้คือญาติของสามีเอากระดาษเขียนตัวโตมาแปะไว้เลย
ที่หน้าบ้านบอกขายบ้านทั้ง
ทั้งที่เธอก็อาศัยอยู่ในบ้านนี้กับลูกนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีภาพวงจรปิดจากภายในบ้านที่สามี
ทะเลาะและทำร้ายร่างกายเธอนะครับ
มึงอาจมึงอาจจะเป็น เอฟ ซี เขาแหละ

ลูกเอ้ยไม่เอา

มึง มันแย่

ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เธอนั้นถูกสามีในขณะนั้นนะคุณนะ
พอมาถึงตอนนี้เลิกลากันไปแล้วเป็นอดีตสามี

อ้างว่าเธอเล่นมือถือนานเกินไป
ทั้งที่จริงแล้วเธอคุยมือถือกับที่บ้านของเธอ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม สอง ปีแล้วนะครับ
ทีนี้เธอเอามาร้องเรียนไว้เธอเอามาโพสต์ไว้แบบนี้เพราะอะไร
ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์หญิงสาวคนดังกล่าวที่ร้องสื่อด้วยนะครับ
โดยหญิงสาวคนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปจะเกิดมาสองปีแล้ว
แต่ในรอบสองปีที่ผ่านมาที่เลิกรากันไปแล้ว
เธอก็ยังถูกสามีตามมาทำร้ายโดยตลอดนะครับ
แม้ว่าจะตั้งท้องอยู่ซึ่งก็ต้องนำเรื่องนี้มาโพสต์
เพื่อเห็นว่าพ่อเด็กใจร้ายกับเธอและลูกมาก

ครอบครัวของสามีนะฮะก็พูดจาไม่ดีกับเธอ
ล่าสุดครอบครัวสามีบีบคันเธอครับ
นำกระดาษเขียนอักษรตัวโตมาติดไว้ที่หน้าบ้านของเธอ
มีนี่เขียนขายบ้านนะคุณนะ
เอามาติดไว้เมื่อสามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
ในกระดาษนอกจากเขียนว่าขายบ้านแล้ว
ยังเขียนถึงเธอบอกว่าคิดค่าเช่าสองปี
ที่เธออยู่ที่บ้านนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนหกสามจนถึงเดือนตุลาคมหก
เป็นเงิน เจ็ดแสนสองหมื่น บาทและนำป้ายติดประกาศขายบ้านหลังนี้มาด้วย
บอกว่าแท้จริงแล้วเธอก็อยู่บ้านหลังนี้
กับลูกเลี้ยงลูกสองคนและลูกสองคนนั้น
ก็เป็นสายเลือดของสามีเธอไงและเป็นสายเลือดของญาติสามีเธอไง
แล้วจะถือว่ามาเช่าอยู่ได้ยังไงคุณเออล่าสุดนะเธอถูกกันแกล้งโดยสามี
และฝ่ายแม่สามีให้คนมาตัดน้ำตัดไฟทั้งที่ตัวเธอเนี่ย
เลี้ยงลูกน้อยอยู่ในบ้านนะครับตัดไฟเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานี้เองคือ
เลิกลากันไปแล้วแต่ยังไม่จบเรื่องบ้านนี่ตอนที่เธอถ่ายคลิปนะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยมาหน้าบ้านนะ แล้วเธอก็ต้องพยายามอธิบายกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ
จริงแล้วคือหนูไม่ได้อยากจะทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าตัวส่วนตัวเราเราก็อายเหมือนกัน
แต่ว่าคือเหมือนถ้าเราไม่พูดอะไรเลยมันก็จะแบบว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะ
ก็จะไม่มีใครรับรู้อะไรตั้งแต่หนูออกมาเขาก็ไม่เคยติดต่อหนูมาว่าอยากเจอลูก
ไม่เคยติดต่อหนูมาเลยว่าขอเจอลูกนะหรือว่าอะไร
แล้วมีเมื่อวานที่เขาติดต่อหนูมาหลังจากที่คลิปออกแล้ว
ว่าเออทำไมไม่คุยกันดีๆ หนูก็เลยบอกว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้ทำไมเราไม่คุยกันดีๆตั้งแต่แรก เออเนี่ย
บอกว่าโอ้โหเลิกลากันไปแล้วเธอก็พักอาศัยอยู่บ้านหลังนี้
แต่ว่าทางครอบครัวสามีเนี่ยโอ้โหกลั่นแกล้งเธอทุกอย่างอันนี้คำกล่าวอ้างเธอนะ เนี่ย ค่ะ
คลิปที่เธอไปเปิดประตูหน้าบ้านเพื่อจะคุยกับใครเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาจะตัดไฟของเธอวันที่หนึ่งธันวาคม

คือตัวเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ทราบนะว่าใครเป็นคนแจ้ง

เจ้าบ้านเป็นคนไปแจ้งก็สามารถที่จะมา
เขาเรียกว่าอาจจะยกมิเตอร์อะไรได้ไงคุณ
อาจจะยกเลิกการใช้ไฟได้นะครับ
แต่ทีนี้ตัวผู้หญิงบอกว่าพอเจ้าหน้าที่มาแบบนี้
เธอก็ไม่รู้จะอยู่บ้านนี้ยังไงถ้าน้ำไฟไม่มีใช้นะ
เธอก็ย้ายออกจากบ้านหลังนี้เมื่อวันที่สองธันวาคมนะครับ
ซึ่งหลังเลิกกันเธอต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

เธอก็อุ้มลูกน้อยถ่ายรูปให้เห็นเลยในโพสต์โซเชียลเนี่ยนะครับ
แล้วเธอบอกว่าฝ่ายชายไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
เธอต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวนะฮะ
ล่าสุดเราก็พยายามติดต่อไปหาฝ่ายชายด้วยนะ

คือเราอยากจะให้เขาชี้แจงด้วย

แต่ปรากฏว่าติดต่อไปหาเพื่อจะสอบถามข้อที่จริงในคลิปที่มีการทำร้ายเนี่ย
เจ้าตัวชี้แจงบอกว่าไม่สะดวกในการให้ข่าว
แล้วก็ตัดสายแล้วเราก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับ

หากฝ่ายชายอยากชี้แจงเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะ
ไทยรัฐพร้อมจะรับฟังทั้งสองฝ่ายเสมอเหมือนกันครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ